มาจ้ามาจ้ามาหาอุดหนุนหมู หมูที่นี่เป็นหมูอนามัยปลอดภัยแถมแข็งแรงดีด้วยนะจ๊ะ
รุนสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วนะคะ
แม่สภาพอากาศนี่มันค่อนข้างที่จะแปรปรวนฝนตกชุ่มฉ่ำ
อาจจะมีผลกระทบต่อราคาพืชผลการเกษตรแล้วก็สินค้าต่างด้วยนะคะ
อย่างช่วงนี้ค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังและจับตาก็คือฝนค่ะ
ระยะนี้จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่
ภาคอีสานจะมีฝนตกระจายเพิ่มมากขึ้น๑๔๐๗๐ของพื้นที่
บางจุดตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าเขา
บริเวณที่มีการรับลมและอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนเพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนค่ะ
เน้นตกหนักช่วงบ่ายถึงค่ำมีโอกาสเกิดได้ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
พื้นที่รุ่มและพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากต้องยกของขึ้นที่สูงป้องกันอันตรายจากฝนตกหนัก
ส่วนพื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะ
สำหรับภาคใต้ค่ะจะมีฝนตกตลอดช่วงทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทย
ฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะคะจะตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะในทะเลยิ่งออกเรือไปไกลก็จะมีโอกาสเจอคลื่นเยอะเพราะฉะนั้นเตือนเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้กันก่อนนะคะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
เน้นตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะเพราะฉะนั้นชาวกรุงก็ต้องระมัดระวังอันตรายจากปัญหาฝนตกน้ำท่วมและน้ำรอการระบายกันด้วยนะคะ
เตือนย้ำกันแบบนี้หน้าฝนฝนก็ต้องตกตกหนักตกฉ่ำกันหน่อยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องป้องกันก็คือเรื่องของสุขภาพอนามัย
แล้วก็ติดตามสภาพอากาศให้ดีเพราะมันแปรเปลี่ยนได้ทุกวันนะคะวันนี้ดิฉันลาไปก่อนต้องไปขายหมูแล้วค่ะ